เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยพิธีชาปนกิจศพของน้องอิน
อดีตดาราเด็กชื่อดังที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์พุ่งชนต้นไม้นะครับ
พิธีชาปนกิจศพมีขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
มีแม่มีเพื่อนมีญาติมิตรนะครับ
ที่มาส่งน้องอินสู่สวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายที่วัดราชสิงหอนที่กรุงเทพนะครับ

ที่จะส่งน้องอินไปสู่ สุขติไปอย่างสงบ
และแม่ก็ขอให้น้องขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้า
ในใจของนางรัฐดาเชิดชูบุพการีแม่ของน้องอิน
กล่าวถึงลูกเป็นครั้งสุดท้าย
และเป็นสิ่งเดียวที่ผู้เป็นแม่ได้บอกถึงลูกที่เป็นดั่งแก้วตาดวงใจ
งานชาปนกิจศพของนางสาวนัทนิชาเชิดชูบุพการีหรือน้องอิน
ดาราเด็กที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
จัดขึ้นที่วัดราชสิงหอนกรุงเทพมหานคร
ซึ่งบรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าโศกของครอบครัวและญาติของน้องอิน
โดยได้เคลื่อนศพลงจากสาราในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที
จากนั้นเริ่มพิธีชาปนกิจศพในเวลา สิบหก นาฬิกา
คุณบินบรรลือฤทธิ์ผู้อ่านประวัติของน้องอิน
กล่าวถึงอุปนิสัยของน้องอินว่า
น้องอินเป็นเด็กน่ารักทำงานในวงการบันเทิงตั้งแต่ยังเล็ก
และรักแม่เป็นที่สุด
น้องอินเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีงามอย่างมากนะครับ
ตั้งแต่เด็ก เป็นเด็กกตัญญู มีน้ำใจ ชอบทำบุญมาก
รักแม่ แล้วก็หวงแหนแม่ที่สุด
และช่วยแม่หารายได้ตั้งแต่อยู่อนุ
บาลสอง จนถึงปัจจุบันนะครับ
สำหรับน้องอินในวัย ยี่สิบ ปีได้เริ่มต้นเข้าวงการตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ
ผลงานที่โดดเด่นคือละครพรพรมอลเวง แก้วตาหวานใจ
จากความสามารถทางการแสดงแล้ว
ยังได้ออกอัลบั้มเพลงถึงสามชุด
อกจากนี้ยังมีผลงานโฆษณาที่ทำให้คนไทยจดจำเธอได้คือ
เพลงประกอบโฆษณาเก๊กหวยถ้วยใหญ่และมีละครยาวถึงสิบเจ็ดเรื่อง
ละครสั้นสี่เรื่องและภาพยนตร์อีกห้าเรื่อง
ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีที่ผ่านมาในวงการบันเทิงของน้องอิน
แต่ผลงานของน้องอินนั้นก็ยังคงอยู่ในใจของแฟนละครเสมอ
แม้ว่าวันนี้น้องอินจะลาจากโลกนี้ไปแล้ว
วิชัยแป้นจันลาถ่ายภาพ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์
ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน